ณวันนี้จริงแล้วถ้าสมมุติใครติดตามเกี่ยวกับ
วันนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษก็บอกแล้วเดี๋ยวมีดาราอีกสามคน

ฟิล์มรัฐภูมิ ซึ่งฟิล์มเขาก็ออกมาอธิบายทางไลฟ์ผ่านสดแล้ว ครับ

ที่เขาโดนเนี่ยครับเนื่องจากตอนนั้นเขาจะไปทำแอปพลิเคชันจ้างทำ

โถ ไอ้เราก็ นึกว่าเรื่อง อะไร ก็ไม่มีใคร พูดพี่พูดเองเนี่ยดูสิ

แต่หมายถึงว่าเวลาซูมใกล้เหมือนพ่อตอน
ห้าสี่สามสองต่อ คุณฟิล์มแล้วไงต่อ
ตรงนี้มีฟิล์มมีเพชรจ้า
แต่เพชรจ้าเองเนี่ยก็ตอบว่าอ๋อตัวเองอะตอนนั้นคือ
รับตอนที่แบบยุคนั้นมันเป็นยุคที่ลงไอจี
เขาก็ไปลงไอจีลง ลงโปรโมทไอจีโชว์รูมรถ
แต่อีกหนึ่งคนเนี่ยนะฮะ

โดยกองคดีธุรกิจธุรกิจการเงินนอกระบบ
ดำเนินการตรวจสอบธุรกรรมทางการเงินเนี่ย

เขาก็จะมีการเรียกดาราไปเรื่อย
ซึ่งกระทั่งพบความเชื่อมโยงเส้นทางการเงินนะฮะ
ระหว่างนายอภิรักษ์โกธิกับกระปุก

แล้วก็ครอบครัวสามราย
เป็นเหตุให้พนักงานสอบสวนเนี่ยออกหมายเรียกพยาน
เพื่อเข้าให้ปากคำสามถึงสี่แล้วก็เจ็ดสิงหาคมนั้น
ล่าสุดนะฮะนี่น้องมาแล้ว

วันนี้ก็เรียกว่ามีการสอบสวนนานอยู่ประมาณสักสามชั่วโมงนะคะ
ซึ่งหลังจากออกมาจากห้องสอบปากคำเอง
พร้อมกับทีมทนายความแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวด้วย
กระปุกเองเขาก็เปิดเผยหลังจากการสอบปากคำ
บอกว่าตัวเองให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนคดีพิเศษในฐานะพยานนะคะ
แล้วเขาบอกว่าทุกอย่างรับรื่นดีไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วง
ส่วนเรื่องของข้อมูลหรือพยานหลักฐานต่างก็มีการมอบให้พนักงานสอบสวน

ส่วนทางคุณพ่อเนี่ยก็อาจจะนัดหมายวันเข้ามาพบกับพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
เนื่องจากว่าวันนี้คุณพ่อยังไม่สะดวกเข้าไปนะคะ

คงต้องหาวันที่ว่างตรงกันอีกครั้งหนึ่ง
โดยในชั้นนี้เนี่ยตัวเขาเองบอกว่าไม่ต้องเข้ามาแล้ว

รวมถึงไม่กังวลใดไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง

ตัวเขาก็เลยบอกว่าขออนุญาตยุติการสัมภาษณ์
พร้อมกับแจ้งว่าต้องไปงานต่อ
และเมื่อถามว่าให้กำลังใจกระทิงแฟนหนุ่มยังไง

จริงๆวันนี้เข้ามาในฐานะพยานนะคะแล้วทุกอย่างก็ราบรื่นดีค่ะไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงนะคะส่วนข้อมูลต่างๆให้ไม่ได้เพราะว่า

เลื่อนเป็นเมื่อไหร่ครับ ยังไม่แน่ใจค่ะต้องหา
วันที่ว่างตรงกันอีกทีหนึ่งด้วย
พี่ชายคนหนึ่งอะครับที่ อ่า กังวลไหม อ่าก็คือ ไม่กังวลเลยค่ะ

ด้วยค่ะ ต้องถามนิดนึงค่ะว่าตอนเราลงทุนแชร์ Forex ทรี ดี เราลงไปประมาณกี่บาทคะถึง
เดี๋ยวต้องขออนุญาตในส่วน detail จริงๆนะคะต้องขออนุญาตจริงๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ยื่นส่งเอกสารชี้แจงยังไงนะครับ ไม่ไม่พี่ก็ปลูกครับแล้วแล้วพี่แล้วพี่แล้วพี่
แล้วก็แน่นอนว่ามีทีมฝ่ายกฎหมายเนี่ย

พยานเนี่ยเพราะอะไรมีการรับแล้วก็โอนเงิน

ก็คือส่วนใหญ่เขาจะดูเส้นทางทางการเงิน

ซึ่งพัชราก็ถือว่าเป็นการเดินทางเข้าพบเจ้าหน้าที่เนี่ยก่อนกำหนดการด้วย
ซึ่งความจริงแล้วจะต้องมีคุณพ่อของเขาเนี่ยจำได้ไหมมันจะมีรายชื่อดาวไลน์อย่างเงี้ย
เพจผู้ถูกโกงฟอเร็กสามนี้เขาจะเอามาแชร์หมดเลย
ว่าคนที่โดนโกงหมายถึงว่าหมายถึงพวกเขาเป็นคนลงทุน
เป็นคนลงทุนหรืออะไรเห็นไหมฮะก็จะมีคนอื่นอยู่อย่างอย่างเช่นคนแรกเนี่ยเรา
คนแรกไปพบตำรวจแล้ว ถูก เขาจะมีชื่อของเขาไว้ อ่าอัพ ไลน์ ครับ อื ค่ะ
อันนี้คือดาราคือเราอาจจะเอาเป็นคนเอาเงินลงไปใส่ ทางด้านตำรวจนะฮะ อืม
ผู้อำนวยการวันนี้ร้อยตำรวจโทเศรษฐวุฒิสายป้องผู้อำนวยการ
ส่วนคดีธุรกิจการเงินนอกระบบสามเนี่ย
เบื้องต้นเนี่ยกระปุกมาในฐานะพยาน โดยกระปุกเนี่ยจะต้องมาให้รายละเอียด
เกี่ยวกับเส้นทางการเงินเป็นการลงทุนว่าเฮ้ยลงทุนยังไง
ก็คือต้องเอาเอกสารทางการเงิน มา โชว์กัน เนาะ มาโชว์ ให้ พนักงาน เจ้าหน้าที่ดู ครับ
จากนั้นตนก็ให้ดูภาพบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
รวมถึงสอบถามเกี่ยวกับรายชื่อในถังข้อมูล
คือเขาได้ฐานข้อมูลคือคือผู้ร่วมลงทุนทั้งหมดอะ
นะฮะในถังข้อมูลทุกคนที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ดูทั้งหมดเลยว่าทั้งหมดเนี่ยถือว่ากระปุกให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ดี ครับ
เรายังต้องตรวจสอบเส้นทางทางการเงินให้หมด
ส่วนกรณีของพ่อและพี่ชาย กระปุกก็เช่นกัน

ร้อยตำรวจโทเศรษฐวุฒิระบุว่าถ้า
หากเป็นคนลงทุนทั่วไปคืออันนี้ก็ถือว่าเป็นคนลงทุนทั่วไป อืม

อืมต้องแจ้งให้ได้ declare ให้ได้ครับต้องตอบให้ได้ว่าเงิน ไม่ไม่อะ

กระปุกยอมรับว่ากระทิงแฟนหนุ่มเป็นคนแนะนำส่งลิงก์ให้ลงทุน
ก็คืออย่างที่กระทิงก็บอกผมก็โดนจนไม่เหลืออะไรเลย
ตอนนั้นกระทิงโดนบอกจนไม่เหลืออะไรเลย แล้วก็กระปุกเนี่ยเป็นหนึ่งในดาวรายของกระทิง อืม อืม
อีกทั้งเพื่อนๆในวงการหลายๆคน

มีการส่งลิงก์ในกลุ่มของดารา ดาราเล่นบาสเก็ตบอลกันอะ
ดาราเล่นบาส แก๊งเล่นบาส แก๊งเล่นบาสเขา
แก๊งเล่นบาสก็จะมีแฟนสามเดือนแรกมันได้เงินลูก

ถูกโดยการลงทุนนี้มันมีผลประโยชน์ตอบแทนสูง

ก็ในที่สุดแล้วอีเจ้าของเก่งกว่า

ก็เลยเจ้าของฉลาดสุดเอาดาราไปหลอกล่อต่อ

แต่ถามว่ารู้ไหมว่าเงินที่ได้รับมามันมาจากไหน

โอเคแต่ตอนแรกในตอนนี้ก็คือ
ฐานะพยานก่อน นะครับอืม